ตำรวจได้แถลงจับพระที่ร่วมกับเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
กระทำชำราวเด็กชายหกขวบเสียชีวิตนะครับโดยพบว่าไม่มีใบสุทธิพระ
และมีประวัติหลบหนีหมายจับคดีในการปล้นทรัพย์มาด้วย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ป็ุร์ธทิ์เป็นจะควบโฆษณ์ที่สูยใจคุณพระบอส
พันตำรวจเอกพรมณัฐเขตหามคำไผ่
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น

ห้า ปี พระภิกษุวัดสว่างคงคาราม
อำเภอมันจาคีรี จังหวัดขอนแก่น
และเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันล่วงละเมิดทางเพศ
และบีบคอเด็กชายวัยหกขวบ

บริเวณด้านหลังวัดสว่างคงคาราม
เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยพันธุ์ตำรวจเอกพรมนัทเขตกล่าวว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจได้สืบสวน
จนทราบว่าเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
เป็นบุคคลที่อยู่กับเด็กชายเป็นคนสุดท้าย
จึงนำตัวมาเค้นสอบปากคำ
ก่อนจะให้การซัดทอดไปถึงนายนิรันดิ์
เจ้าหน้าที่จึงได้ไปนำตัวนายนิรันดิ์มาสอบปากคำ
ก่อนจะจำนวนด้วยพยานหลักฐาน
และพบคราบอสุจิที่จีวรของนายนิรันดิ์

ล่อลวงเด็กชายมาล่วงละเมิดทางเพศอย่างทารุณ

ก่อนจะนำศพไปทิ้งจนมีผู้มาพบ
และถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติยังพบว่า
นายนิรันดิ์เข้ามาบวชที่วัด
เมื่อช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมา

และยังมีพฤติกรรมรักร่วมเพศ

นอกจากนี้ยังพบว่ามีหมายจับสารจังหวัดตลิ่งชัน
กรุงเทพฐานพยายามปล้นทรัพย์

ก่อนคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวเทราะทีวี รายงาน